มาดูอีกหนึ่งคลิปที่กำลังโด่งดังในโซเชียลคุณผู้ชมเป็นคลิปเนธนารีกลุ่มหนึ่ง
รุมตบรุมทำร้ายเนธนารีอีกหนึ่งคนเหตุผลคือยืมเงินแล้วไม่คืน

เอาจริงนะคะเวลาคลิปออกมาแบบนี้
คนที่อายเนี่ยไม่ใช่คนถูกกระทำนะ

โหดร้ายจังเลยนี่เพื่อนนะทั้งถีบทั้งตบทั้งลุมกันแบบนี้แหละครับ

เป็นคลิปที่โอ้โหตอนนี้กำลังในโซเชียลเยอะมาก
แล้วก็ในโซเชียลไม่ได้เบอร์ภาพนะเห็นชัดเจนหมดเลย
หลายคนเนี่ยรุมตบนักเรียนคนนี้ฝั่งตรงข้ามมีคนเดียว
ในคลิปเนี่ยเกิดในห้องเรียนด้วยตอนนี้กำลังเป็นที่วิจารณ์กันเยอะมาก
ว่าโอ้โหทำไมถึงทำกันขนาดนี้ล่ะครับ
ล่าสุดทางผอของโรงเรียนที่เกิดเหตุอยู่ที่ขอนแก่นเรียกประชุมครูและผู้ปกครองทั้งสองฝ่าย
รวมทั้งเรียกเด็กในคลิปทั้งหมดมาคุยกันหน่อยแล้วก็จะลงโทษตามขั้นตอน
เมื่อวานเรียกมาแล้วพอยกมือขอโทษสังคม
ขอโทษที่โรงเรียนเอาใจใส่ดูแลเด็กไม่ดีเท่าที่ควร
แล้วก็สร้างความเสียหายให้กับสังคม
จากการตรวจสอบเด็กนักเรียนทั้งทั้งสองฝ่ายเป็นนักเรียน
ที่เรียนด้วยกันมาตั้งแต่ชั้นมหนึ่งจนถึงมสามเป็นเพื่อนกัน
แล้วทั้งคู่สนิทกันมาก
คนที่ทำกับคนที่โดนทำนะฮะสนิทกันมาก
แล้วก็ถึงขั้นกับยืมเงินกัน
ฝ่ายคนโดนตบโดนทำเนี่ยเป็นคนไปยืมเงินฝ่ายคู่กรณีมาหลายครั้ง
นานเข้าจำนวนเงินก็เยอะมากขึ้นรวมกันแล้วเป็นเงิน สี่พันสองร้อยห้าสิบ บาท
ผู้ปกครองทั้งสองฝ่ายไม่รู้เรื่องกับสิ่งที่เกิดขึ้น
จากนั้นก็เลยมีการทวงเงินกัน
นัดมาทวงเงินแต่ฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งไม่มีเงินคืน
ก็เลยปิดห้องตบกันถ่ายคลิปตามที่คุณผู้ชมเห็น
หลังจากที่เรียกผู้ปกครองทั้งสองฝ่ายมาคุยกัน
ผู้ปกครองทั้งสองฝ่ายไม่ติดใจเอาความ
ส่วนเงินอีกฝ่ายที่โดนตบนั้นที่ยืมไปเนี่ย
น้าสาวของเด็กก็บอกว่าเดี๋ยวจะคืนให้ทั้งหมดละกัน
ตอนนี้ก็คืนไปเรียบร้อยแล้วเป็นเงิน สี่พันสองร้อยห้าสิบ บาท
แต่เรื่องของวินัยนักเรียนโรงเรียนก็จะดำเนินตามกฎ
ก็จะมีการบทลงโทษของกระทรวงศึกษา
ตั้งแต่เรื่องของการลงทันบนการภาคทัน
ซึ่งโรงเรียนก็จะมีการตั้งคณะกรรมการสอบต่อไป
แล้วก็จะหาแนวทางเพื่อไม่ให้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบนี้อีก
โอ้ทำไมเด็กสมัยนี้เขาแก้ปัญหาด้วยการใช้ความรุนแรง
บางทีเห็นในคลิปเห็นในโลกออนไลน์
ที่เขาเอามาตบกันโชว์หรือต่อยกันโชว์เนี่ย
มันไม่ใช่แบบอย่างที่ดีที่น่าเอาอย่างนะคะ
เพราะว่าถ้าลองไปดูเหตุการณ์หลังจากนั้นแล้วเนี่ย

แล้วก็ต้องมานั่งอับอายยกมือไหว้ขอโทษสังคมกัน

รู้เท่าไม่ถึงการหงายการ์ดเลย